เพราะถนนแคบและทีนี้รถจะสวนกันไม่ได้
แต่ทีนี้รถมาประจันหน้ากัน
ใครจะหลบใครจะเบี่ยงกันแน่
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อนฮะ
แล้วทำไมเขาไม่ยอมไอ้นี่วะ

พี่เขาขยับแบบนี้บอกพูดกับเขาดี
ครับ

ก็ก็ถนนมันเป็นไอ้นี่

ถนนมันเป็นสวนกันไม่ได้

มาทำนิสัยอย่างนี้ไม่เอา
ช่วงท้ายนี้ที่ผู้หญิงบอกว่าพี่อย่าทำนิสัยแบบนี้ไม่เอา
เพราะว่าตัวผู้ชายที่ลงจากรถไปเนี่ยโอ้โหตอนลงจากรถเราก็ลุ้นนะ

สรุปไม่ชกต่อยไม่มีเรื่องมีราวไปเจรจาอะไรกันสักอย่าง
แล้วก็กลับมาพร้อมกับคำพูดที่บอกว่า
คนขับรถคันนั้นเขาบอกเขาก็มาซ้ายถูกต้องของเขา

ทีนี้รถคันที่ติดกล้องก็บอกเราก็มาซ้ายของเรา

แล้วคือมันไม่มีทางให้ไปอะมันก็ต้องมีคันใดคันหนึ่งอะ

ถ้าไม่ถอยก็หลบตรงที่มันหลบได้
ซึ่งจริงโชคดีนะที่มาประจันหน้ากัน
ตรงช่วงที่มันมีส่วนที่หลบได้
ฝั่งฝั่งทางซ้ายทางขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ฝั่งขวาของรถคันนี้หรือว่าฝั่งซ้ายของรถคันนั้น
แต่ว่าใครจะหลบก่อนล่ะวัดเชิงกันก่อน

แล้วตอนนี้คือตัวผู้ชายคนขับที่เขาลงไปเจรจาเนี่ย
เขาตะโกนด่าไงไอ้อะไรอย่างนี้ ก็อารมณ์ขึ้น
อารมณ์ขึ้นแต่ทีนี้ตัวภรรยาก็บอกพี่ไม่เอานะ
ไม่ต้องไปด่าเขาอะไรอย่างนี้ก็เงียบกันไปเนี่ยฮะ
ก็กลายเป็นประเด็นที่ออกมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะฮะ
คนโพสต์เขาก็ชื่อว่าชมพู่คุ้มประดิษฐ
นำคลิปออกมาเผยแพร่ว่าใครจะหลบกันก่อน
แล้วก็เธอก็เขียนข้อความไว้ว่าตกใจ

แล้วก็กลัวเขาจะชักปืนยิงสามีตาย
ก็เลยถ่ายคลิปวีดีโอนี้ไว้นะฮะ
คนในโลกโซเชียลก็เห็นคลิปบอกว่าเฮ้ยน้ำจิตน้ำใจนะ
ก็ต้องมีคนหลบสักคนหนึ่งฮะสักคันหนึ่งนะฮะ
ก็สุดท้ายก็กลายเป็นว่ารถคันนี้เขาก็ต้องหลบมานะครับ
พอข่าวแบบนี้มันยังเป็นข่าวเหตุการณ์แบบนี้

ถ้าคุณไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นคุณทำยังไง

หรือไม่นะอีกอย่างเวลาจะลงไปคุยกับคันนั้นนะ
ตอนลงจากรถไปยกมือไหว้ก่อน
สวัสดีครับพี่พี่ครับพี่หลบให้หน่อยได้ไหมครับ
คุณผู้ชมวิธีนี้คุณสืบสกุลใช้มาแล้วได้ผล

ไหว้ก่อนแหละถึงแม้ในใจจะโมโห